ดูเหตุนี้เรียกว่าทำคุณบูชาโทษ
คุณยายอายุ แปดสิบ ปีที่จังหวัดบุรีรำ
อุตส่าห์หากับข้าวให้หญิงวัยสี่สิบปี
ที่อ้างว่าเป็นเพื่อนของลูกสาว
แล้วก็บอกว่าหิวข้าวหิวข้าว
ทีนี้คุณยายวัยแปดสิบปีก็ทำกับข้าวให้กิน
แต่หญิงวัยสี่สิบปีคนนี้ทำไมรู้ไหมคุณ
อาศัยตอนคุณยายเผลอย่องไปขโมยเงินสดกว่าหนึ่งหมื่น
แล้วก็ทองอีกหนึ่งบาทของคุณยาย
แล้วขับรถหลบหนีไป

จากชาวบ้านอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำ
ถูกมิจฉาชีพเป็นหญิงหลอกมาตีสนิท
แล้วขโมยเงินสดรวมถึงทองรูปภัณฑ์
ของผู้สูงอายุที่อยู่บ้านตามลำพังนะครับ
โดยเกิดเหตุที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่เก้า
บ้านย่ารังกาตำบลนาโพอำเภอนาโพ

คุณยายนวลศรีสิงห์ไทยสงฆ์อายุแปดสิบปี
แล้วก็คุณตาลีสิงห์ไทยสงศ์อายุแปดสิบปี
สองสามีภรรยาซึ่งปกตินะครับ
คุณตาคุณยายจะอยู่บ้านตามลำพังอยู่แล้ว
สอบถามคุณยายนวลศรีคุณยายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาหลานเอ้ย

ขณะที่ยายนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านคนเดียว
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ สี่สิบ ปี รูปร่างท้วมผมประบา
ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงไม่ปิดไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดหน้าบ้าน
ยายก็เลยถามว่ามาหาใครล่ะลูก
หญิงคนนั้นก็ถามบอกว่า ยายยายลูกสาวยายเนี่ยชื่ออะไร
คุณยายนวลศรีก็เลยตอบไปว่าลูกสาวยายชื่อทองคำมีอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าหญิงสาววัยสี่สิบปีคนนั้นบอกกับคุณยายแบบนี้
บอกว่าคุณยายลูกสาวยายสั่งซื้อน้ำผึ้งหนึ่งขวดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จะมาขอเก็บเงินมาเก็บเงินจากคุณยาย
คุณยายก็ไปหยิบเงินในกระเป๋าเสื้อมาให้นะครับ

ผู้หญิงคนนั้นยังมาตีสนิทอ้างว่าเป็นเพื่อนกับลูกสาวของยาย
แล้วคุยกันไปคุยกันมาบอกยายหนูหิวข้าวมีข้าวให้กินไหม
เหมือนมีใครมาหามาคุยด้วยก็ถือว่าเป็นกำลังใจ

ยายก็บอกเดี๋ยวรอยายแป๊บนึง
เดี๋ยวยายไปตำส้มให้กินคือทำส้มตำอะ
เตรียมเครื่องปรุงเตรียมอุปกรณ์จะมาให้กิน

ผู้หญิงคนดังกล่าวบอกว่าให้ยายมาตำส้มตำข้างนอกเถอะ
ครกยกสากยกเครื่องปรุงขนออกมานอกเลยเดี๋ยวหนูช่วย
บอกว่าอากาศมันดีมาตำกันตรงนี้เถอะยาย
จากนั้นก็อ้างว่าปวดท้อง
หนูขอเข้าห้องน้ำก่อนนะยายนะเดี๋ยวหนูมากินส้มตำ
ยายก็ชี้ให้ไปเข้าห้องน้ำในบ้าน

คุณยายสังเกตเห็นหญิงสาว
ออกมาหน้าตาเพลียคุณยายก็คิดว่า
โอ้หลานไปเข้าห้องน้ำมาขับถ่ายมาแล้วออกมาคงจะหิวมากนะฮะ

ระหว่างที่ยายเดินไปหาแก้วหาจานในบ้าน
โอ้คือดูแลดีมากเลยอะค่ะ

ตัวคุณยายก็ไปหาน้ำหาท่าข้างในบ้านมาให้กิน

อ้าว ผู้หญิงคนนี้หายไปแล้วคุณ นะแล้วคุณยายก็เข้าไปดูที่เก็บ อ้าว
เงินของคุณยายปรากฏว่าเนี่ยนะฮะเงินที่คุณยายเก็บจากการ
ที่ลูกสาวเอามาให้เมื่ออาทิตย์ก่อนหนึ่งหมื่นบาทกับทองรูปภัณฑ์อีกหนึ่งบาทรวมมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อในหายไปทั้งหมดเลย
จึงรู้ว่าอ้าวไอ้เพื่อนลูกตัวแสบเอาไปซะแล้ว
ซึ่งอาจจะไม่ใช่เพื่อนจริงของลูกก็ได้

ด้านของนายพรชัยโนไทยสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า

ขับรถผ่านมาเห็นคนแปลกหน้า
ก็เลยถ่ายภาพหญิงคนนั้นไว้ได้ทันนะ

แล้วก็ถ่ายภาพรถที่ขับมาเอาไว้ได้นะครับ
สุดท้ายพบว่าน่าจะเป็นนักต้มตุ๋น
และปรากฏเป็นข่าวมาหลายครั้ง
เนี่ยรูปนี้รูปนี้คือคือคนแถวนั้นเขาก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
คือคุณผู้ชมผมว่าผมอ่านรายการรถปลดทุกข์

ผู้หญิงมาอ้างตัวว่าเป็นเพื่อนกับลูกสาวของคุณตาคุณยายอะไรแบบนี้
แล้วก็ไปหลอกลวงคุณตาคุณยาย

หลายครั้งแล้วน่าจะเป็นคนเดียวกันเป็นแก๊งเดียวกันนะครับ
เขยก็เลยพาคุณยายนวลศรีไปแจ้งความที่สพนาโพนะครับ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งในจังหวัดบุรีรำ
อยากให้ตำรวจตามจับตัวให้ได้เพราะคราวนี้มีภาพถ่ายชัดเจนเลยนะครับ